เหตุเกิดที่รัชดาเมื่อประมาณสักห้าทุ่มเสร็จที่ผ่านมาฮะ

ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยเขามีโครงการวางวางท่อร้อยสาย
เป็นโครงการใหญ่ปรากฏว่านุ่มคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์ตะบึงหลุดลงไป
แล้วลงไปตรงจุดที่ลึกที่สุดพอดีฮะ
ลึกประมาณไหนหกเมตรเท่ากับตึกสองชั้นนะ
คนต่อ อย่างนั้นเลยฮะรุนแรงขนาดนี้เหตุเกิดจริง
รัชดาพิเศษสิบถนนรัชดาพิเศษคือย่านห้วยขวางกรุงเทพ
โครงการวางท่อร้อยสายไฟใต้ดินเขาเปิดถนนจริงมันเขาปิดถนนนะ
แต่ตอนที่จะทำงานเขาก็มีการเปิดถนน
ระหว่างเปิดถนนก็มีการเปิดกรวยมีการเปิดไฟ
มีการตั้งกลวยเอาไว้เรียบร้อยแล้วไซต์งานก่อสร้างเห็นกันชัด
ไฟสว่างโล่ไม่รู้อีท่าไหนวุฒิชัยวัยยี่สิบสามปี
ขี่มอเตอร์ไซค์บึงตะบึงเข้ามาเลยฮะคือหลุดมาจากข้างนอกอะ
เลยกรวยเลยไฟเลยโครงการตรงนี้มาแล้วก็ลงไปที่ท่อดังกล่าว
โอ้โหสร้างความตกออกตกใจให้กับคนงานมากเลยฮะ
หลังจากนั้นมาเจ้าหน้าที่มูลนิธิป่อเต็กตึงต้องโรยตัวลงไป
เดินลงไปไม่ได้นะด้วยความลึกหกเมตรต้องโรยตัวลงไป
ไปเอาร่างไปเอาตัวของวุฒิชัยขึ้นมาเคราะห์ดีมากเหตุการณ์นี้
ไม่ได้เอาหัวลง ถ้าเอาหัวลงเมื่อไหร่รับรองว่าบายบายฮะ โอ้
แต่วุฒิชัยพอตอนที่ตกลงไปขามันลงไปก่อนเหตุการณ์นี้
วุฒิชัยเคราะห์ดีมากเลยพี่ขาหักเท่านั้นเอง
สอนอห้วยขวางตำรวจก็มาครับมาตรวจสอบเอ๊วุฒิชัยไปยังไงมายังไงวุฒิชัย
บอกว่าผมกำลังขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านย่านสุทธิศาล
ดื่มมาไหมอืมอย่าให้ผมต้องโกหกเลยผมพูดความจริงนิดหน่อย
ดื่มมานิดหน่อยแล้วฝนก็ตกพรำๆโครงการเนี่ยแม้จะเปิดไฟชัดเจน
แต่หน้าผมเนี่ยมันไม่ชัดเพราะฝนมันพำมาดังนั้นก็เลยฝ่าเข้ามา
โครงการวางท่อร้อยสายไฟใต้ดินเหตุการณ์นี้นั่นเองนะครับ
ตำรวจบอกว่าไม่เป็นไรก็ไปรักษาเนื้อรักษาตัวเดี๋ยวก็มาตรวจสอบอีกทีว่า
จะมีความผิดตามกฎหมายด้วยหรือไม่ฐานอะไรขับรถในขณะมึนเมา
เดี๋ยวจะมีการตรวจสอบรายละเอียดอีกทีนะฮะโครงการดังกล่าวนี้ครับ ค่ะ